คุณแม่ขับรถข้ามอำเภอครับเพื่อจะไปตลาดเช้า
แล้วก็มีลูกสาวประมาณสักเจ็ดขวบนั่งรถไปด้วย
ขากลับเนี่ยคุณแม่ก็แวะซื้อกาแฟแล้วบอกว่าลูกอยู่บนรถนะ

กลับขึ้นมาแม่ก็สตาร์ทรถแล้วก็ขับต่อไปครับ

บึงรถกลับมากลับมาที่ปั๊ม
จะเจอลูกหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าลืมลูกเอาไว้

สวัสดีครับแม่นบ่เป็นลูก

ค่ะ วันนั้นก็หนูฝากว่าสิโทรหา
โหคุณคิง

วิ่งมาเลยวิ่งมาใส่แล้วอุ้มลูกขึ้นมาเลยด้วยความเป็นห่วง
กอดทั้งหอมเลยแม่บอกเลยว่าโอ๊ยอีลา
แม่มาแล้วอีหล่าภาษาอีสานก็คือเรียกเด็กเล็กเด็กผู้หญิง
เรียกแบบเอ็นดู ร้องไห้ด้วย ใช่แม่มาแล้วโอ้ โชคดีนะครับว่าน้องเนี่ยเจอกับพลเมืองดี ก็เลยยังอยู่ที่จุดเดิมคืออยู่ในปั๊ม แล้วคุณแม่ก็กลับมารับลูกสาวอ้าวเหตุการณ์นี้ ใช่
โชคดีนะครับว่าน้องเจอกับคนละเมืองดี
เขาร้องห่มร้องไห้คือตกใจว่าตัวเองลืมลูกไว้ที่ปั๊ม
ก่อนหน้านั้นคืออย่างนี้ฮะ ขับรถเก่งคันเมื่อกี้ที่มาจอดแล้วลงมาเนี่ย
ขับรถเก๋งกับลูกสาวข้ามอำเภอไปตลาดเช้าตีสองโดยประมาณนะครับ
ไปตลาดเสร็จเรียบร้อยเอาขากลับมันง่วงไงแวะปั๊มสักหน่อย
ลูกเจ็ดขวบแล้วนะครับคุณแม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลูกอยู่บนรถแป๊บนะ
แม่ลงไปซื้อกาแฟหน่อยอย่าไปไหนนะ
ปรากฏว่าลูกสาวเนี่ยนะครับเปิดประตูรถเพื่อจะลงไปเข้าห้องน้ำ
ซึ่งแม่กลับมาได้กาแฟแล้วไม่รู้ว่าลูกสาวลงไปเข้าห้องน้ำ
คือไม่ได้ไปดูว่าลูกไม่อยู่แล้วลงจากรถไปแล้ว
ลูกอยู่เบาะหลังด้วยไงฮะแม่ก็ไม่ทันได้มอง
ก็คิดว่าเออกำชับแล้วได้กาแฟมาโอเคไปต่อ
เสร็จแล้วพอไปถึงบ้านฮะห่างจากปั๊มประมาณสักสามสิบกิโลเมตร
อ้าวลูกมาลงจากรถอุ้ย ใจหายแวบเลยแม่กรี๊ดเลย

ลูกไม่อยู่ในรถหายไปไหนแล้วเนี่ยตอนนั้น
ทั้งที่คิดว่าสงสัยลูกน่าจะหลับเพราะตลอดทางคือเงียบมาโดยตลอด
สุดท้ายลูกไม่อยู่ครับนึกได้สงสัยที่ปั๊มแล้วแหละ
บึงรถกลับมาเลยครับวินาทีนั้นก็หวังว่าจะได้เจอลูก
แล้วพอมาถึงเจอลูกจริงขอบคุณพลเมืองดีมากนะครับ
เพราะว่าน้องเองก็ตกใจคือพอออกมาจากห้องน้ำ
แม่ไปไหนรถไปไหนร้องไห้อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
จนกระทั่งมีพลเมืองดีมีพี่พนักงานมาช่วยกันปลอบ
แล้วก็ประสานจนกระทั่งตามแม่กลับมารับลูกได้ในที่สุดครับ

เข้าใจถึงหัวอกความเป็นแม่เธอจริงนะ
คุณลองนึกว่าถ้าเป็นเรานะถึงบ้านเสร็จจะมาอุ้มลูก
หันไปลูกหายไปสิ่งแรกนะมันต้องคิดแล้วว่าต้องเกิดอะไรไม่ดีกับลูกแน่
ใช่ครับ คือต้องชื่นชมตัวของน้องด้วยที่มีสติ
คือโอเคตกใจแต่ว่าก็พยายามไปหาคนที่จะช่วยตัวเองได้
และสุดท้ายก็ไปเจอกับพลเมืองดีก็ต้องขอบคุณพลเมืองดีด้วยครับ
เพราะว่าถ้าสมมุตินะน้องไปเจอคนใจร้ายล่ะ จะเป็นยัง ไงล่ะ ค่ะ ใช่
ขอบคุณน้ำใจทุกคนในเหตุการณ์นี้
แล้วคุณแม่ก็เลยบอกว่าอันนี้จะเป็นอุทาหรณ์สำคัญ
เตือนตัวเองด้วยแล้วฝากเตือนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกคนทุกบ้านด้วยว่า
ไปไหนกับเด็กเล็กดูให้ดีเลยคือบางครั้งต่อให้เขาโตแค่ไหน
กำชับแล้วย้ำแล้วต้องเช็คก่อนเอาให้ชัวร์ให้เห็นกับตาก่อน
ได้ฟังเสียงชัดก่อนแล้วก็ค่อยเคลื่อนรถออกไป
ไม่อย่างนั้นแล้วก็กลัวจะไม่ได้ว่าโชคดีแบบนี้ทุกคนทุกเคสนะครับต้องระวังนะฮะ